คุณผู้ชมคะที่จังหวัดอ่างทองค่ะมีเหตุแทงกันตายที่บ้านเช่าหลังหนึ่งนะคะ
แต่ว่าผู้ตายเนี่ยค่ะเป็นขาใหญ่ในพื้นที่ที่เขารู้จักกันดีในฉายาตายป่าโมก
แล้วก่อนหน้านี้เคยเป็นข่าวดังเพราะว่าเขาเคยมีวลีเด็ดว่ารู้จักตายป่าโมกไหม
ใช่ครับ นี่ค่ะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาเสียชีวิตนะคะแล้วคนก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหน
ก็เป็นลูกพี่ลูกน้องของตายป่าโมกนี่แหละสุดท้ายตำรวจจับตัวได้นะคะเขารับสารภาพว่าก่อนหน้านี้เคยถูกตายป่าโมกมาหาเรื่องคือเมามาหาเรื่องครอบครัวเขาหลายครั้ง
ครั้งนี้เขาเลยแทงตายป่าโมกตายเลยค่ะ
นี่คือภาพเหตุการณ์ตอนที่ตำรวจสพป่าโมกไปตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านเช่าหลังหนึ่งนะคะ
ในพื้นที่หมู่สี่อำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง
ญาติของผู้ตายก็ร้องไห้ปานจะขาดใจเจ้าหน้าที่ก็ต้องกันตัวออกไปด้านนอกนะคะ
เพื่อที่จะเข้าไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุจากการตรวจสอบในห้องเช่าเป็นห้องเช่าชั้นเดียวนะคะ
พบศพนายภัยทูลยาบุญอายุสามสิบสามปีเขามีฉายาแล้วเขาก็รู้จักกันดีในพื้นที่อะค่ะ
ฉายาเขาคือตายป่าโมก ตายป่าโมกเสียชีวิต ครับ
สภาพศพคือนอนตะแคงอยู่บนที่นอนถูกแทงที่หน้าอกข้างขวาและมือด้านซ้าย
มีร่องรอยการต่อสู้นะคะแล้วก็รอยเลือดเนี่ยกระเด็นเปื้อนเต็มผนังบ้าน
ตำรวจจับคนก่อเหตุได้ค่ะชื่อว่านายพิรุณจำปาสังวานหรือในเทียน
อายุยี่สิบแปดปีก็เป็นลูกพี่ลูกน้องของผู้ตาย
ผู้ก่อเหตุนั่งอยู่บนสาราริมทางห่างจากจุดเกิดเหตุไปนิดเดียวเองค่ะ
รับสารภาพว่าเป็นคนลงมือแทงตายป่าโมกจนตาย
โดยเขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยค่ะผู้ตายเคยเมา
แล้วไปหาเรื่องเขากับครอบครัวที่บ้าน
วันเดียวนะมาหาเรื่องตั้งสามรอบ
เบิ้ลเครื่องรถจักรยานยนต์อยู่หน้าบ้าน
ตะโกนด่ายาบคล้ายอยู่หน้าบ้าน
แล้วก็เข้าไปทำร้ายร่างกายพ่อเขาถึงในบ้าน

ก็เอาแท่งเหล็กสำหรับเจาะกระสอบข้าว
แทงสวนไปสองครั้งโอ้โหจนตายป่าโมกเสียชีวิตค่ะ

แล้วตอนนี้ผมห่วงโทรศัพท์ผม ผมก็วิ่งกลับ
จากไหน อันนี้ผมเอามาจากโรงข้าวครับ อยู่ในที่บ้านเราอยู่นะ ก็
คืนครับอยู่ที่บ้านผมผม ครับ เขาก็โดดปัดผมครับผมก็ ตอนนั้นผม ผมหนีแล้วสามรอบแล้วผมก็ ผมก็คนที่ว่ามันกระทืบพ่อกู ไม่มันเป็นของเราไว้ทำมาหากินใช่ไหม
มึงทำมาเฟี่ยงขวดบ้านกู
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวนายพิรุณผู้ก่อเหตุ
ไปชี้จุดที่ทิ้งแท่งเหล็ก
ที่เป็นอาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุนะคะ
อยู่ในคลองหน้าอบตตำบลโรงช้าง
จุดนี้ค่ะครับแล้วก็นำตัวไปดำเนินคดี
เมื่อสามปีก่อนเคยก่อเหตุทะเลาะวิวาสกับคู่กรณี
มีการพูดจาท้าทายกัน
แล้วก็ถูกคู่กรณีต่อยคว่ำไปกับพื้น
นะคะ
เมานะ ไม่ได้เมาครับ

มากไปแล้ว เรา

ถอยถอย ถอยไป ถอยไปถอยไป

ร้อยก็ไม่ใช่ คู่กรณีแยก ติดคุกเรื่องอะไรกูไม่เข้าใจไง

เหตุ เออ ไม่รู้จักเลย ไหนอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รู้จักไอ้ต่ายปะ เออ
เฮ้ยหยุด

รู้จักไหมแล้วก็โดนคู่กรณี

คลิปนี้คนแชร์กันเยอะมากนะคะ
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อสามปีก่อน
ก็ถูกดำเนินคดีเพิ่งพ้นโทษออกมาจากเรือนจำ

สุดท้ายก็มาถูกแทงจนเสียชีวิตล่าสุดเนี่ยค่ะ
คนก็เลยบอกว่าตายปาโมกเสียชีวิตซะแล้ว